กว่าเราจะรายงานว่าเสียชีวิตจากปอดติดเชื้อปอดอักเสบเนี่ย
ไม่ค่อยมีนะแต่ละรอกนี้เนี่ยโอ้โหแทบทุกคนเลย
นะครับคุณผู้ชมฮะเราก็ต้องเฝ้าระวังกันนะครับ
รวมถึงกรณีของอาม่าที่บอกว่าติดกันทั้งบ้าน
และมีคลิปที่เขาแชร์ออกมาทั้งในโซเชียลในเพจดังต่าง

เห็นภาพของผู้สูงอายุสามท่าน
ผู้สูงอายุสองท่านนั่งอยู่กับพื้นแบบนี้
ส่วนผู้สูงอายุอีกท่านหนึ่งนะฮะนู่นถ้าเห็นข้างหลังคือ
นอนอยู่ข้างหลังนะครับเขามีการแชร์แบบนี้บอกว่า
พี่สาวจะตายอยู่แล้วช่วยเอารถมารับหน่อยหลายวันไม่ได้กินนะครับ
เมื่อคืนจนถึงป่านนี้เรียกพี่สาว
พี่สาวที่นอนอยู่ไม่ยอมตื่นเลยท้ายที่สุด
คนที่เป็นพี่สาวที่นอนอยู่นั่นแหละครับคืออาม่าที่เสียชีวิตนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
เป็นสามคนแล้วนะครับเนี่ย ฝากถึงท่านอนุทินชาญวีร
กุลด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
เราก็มาทราบเป็นข่าวร้ายว่าผู้สูงอายุที่นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ
อายุ แปดสิบห้า ปีท้ายที่สุดเสียชีวิตอยู่ตรงจุดที่นอนนี่แหละนะครับ
เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านนี่แหละครับ
นี่แหละครับทางญาติของอาม่าขอความช่วยเหลือไป
แล้วก็ทางเพจก็ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าครอบครัวนี้
จริงมีด้วยกันหกคนนะครับ
อาศัยอยู่ในซอยวัดไผ่เงินเขตบางคอแหลมกรุงเทพ
ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้ากันทั้งหกคนคือทั้งบ้านนะฮะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา

ก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนระหว่างรอรถพยาบาลมารับตัวไปรักษา
โดยให้กักตัวอยู่ที่บ้านรออยู่หลายวัน
ช่วงแรกมีรถพยาบาลมารับไปรักษาแล้วสามคน
ก็จะเหลืออาม่าสามท่านตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นพี่น้องกัน คือ
คนโตผู้ที่สูงอายุไปคืออายุแปดสิบห้าปี
คนกลางอายุ เจ็ดสิบห้า ปี และอาม่าอีกท่านคนเล็กคืออายุ เจ็ดสิบ ปี
รอรถพยาบาลมารับอยู่ที่บ้านร่วมหนึ่งสัปดาห์คุณ

เมื่อวานนี้นะครับอาม่าอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งเป็นคนน้องที่มีภาวะทางประสาท
เป็นปัญญาอ่อนตั้งแต่เกิดนะครับ
เริ่มมีไข้สูงแล้วก็กินข้าวไม่ได้
ส่วนอาม่าคนกลางอายุ เจ็ดสิบห้า ปีก็เริ่มมีไข้สูงตามมา
ส่วนอาม่าพี่คนโตอายุ แปดสิบห้า ปีมีไข้อาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว
กินข้าวไม่ได้แล้วก็เริ่มนอนอยู่กับพื้น
ขยับตัวไม่ได้อาการหนักที่สุด
เพราะเราเห็นอาม่าสองท่านนี้ยังนั่งได้นะ
ใช่แต่ว่าตอนที่อัดคลิปเนี่ยอาม่าที่อายุเยอะที่สุดแปดสิบห้าปีเนี่ย

คือยังไม่เสียชีวิตยังมีลมหายใจอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากอัดคลิปนี้ได้ไม่นานส่งต่อในโลกโซเชียลได้ไม่นาน
ปรากฏว่ามีข่าวแจ้งออกมาว่าอาม่าที่นอนอยู่ตรงนั้น
วัย แปดสิบห้า ปี ค่อยๆสิ้นลมหายใจเสียชีวิตภายในบ้าน
ใช่คุณแล้วทีนี้เรื่องของการรับศพ
เอาจริงนะรอรถพยาบาลรอมาเป็นอาทิตย์ยังไม่มีมา
แล้วพอเสียชีวิตแล้วรอรถมารับศพก็นานเหมือนกันนะคะ

ก็พยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอรถ
มาช่วยรับศพอาม่าวัย แปดสิบห้า ปีที่เสียชีวิตในบ้านนี้ไปหน่อยนะครับ
อาม่าเปิดเผยบอกว่าจนค่ำไม่มีหน่วยงานไหนมานำศพออกไปเลย
อาม่าสองท่านต้องนั่งเฝ้าศพนานถึงหกชั่วโมงนะครับ
มีการกระจายลงไปในเพจต่างอีกเยอะเลยนะคุณนะ
แล้วก็โพสต์ของประชาชนทั่วไปก็เร่งกระจายข่าวนี้ไป
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเนี่ยก็กระจายข่าวนี้ไปนะครับ
ล่าสุดมีการประสานไปที่มูลที่ป่อเต็กตึง
จัดรถมารับศพอาม่าที่เสียชีวิตแล้ว
ในช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้ครับหลังจากรับสดไปแล้ว
คนก็ถามประชาชนก็ยังถามอยู่ว่า

อาม่าวัยเจ็ดสิบห้ากับอาม่าวัยเจ็ดสิบปีเนี่ย
มีใครมารับไปรับการรักษาหรือยังนะครับ
วันนี้เวลาสิบโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ได้โพสต์อัปเดตความคืบหน้า
เรื่องการรับตัวอาม่าอีกสองท่านที่ป่วยหนักอยู่
ไปรักษาโดยระบุนะครับว่า
ในตอนนี้ได้รับการประสานจากทีมแพทย์แล้วว่า
อาม่าทั้งสองท่านได้รับการรักษา
ที่โรงพยาบาลสิรินทรแล้วไปอยู่ในมือหมอแล้วนะครับ
ป่วยโควิดสิบเก้าแต่ไม่มีเตียงว่างในการรับการรักษา
จนกระทั่งอาม่าท่านหนึ่งเสียชีวิตคาบ้าน

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาไว้เป็นกรณีศึกษา
เนื่องจากมันจะมีเคสแบบอาม่าตามมาอีกเยอะ
ถ้าเราไม่รีบแก้ไขจะมีคนตายที่บ้าน
เหมือนสมัยที่ประเทศอิตาลีตอนระบาดในช่วงแรกๆเยอะมาก
ซึ่งปัญหาในตอนนี้ก็คือการจะให้ทุกเคส
ถ้าการประบาดยังไม่เยอะมากทำแบบนี้ก็ถูกต้อง
แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไว้ใจไม่ได้แล้วนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ถือว่าเพิ่มขึ้นมหาศาล
บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลก็แทบจะไม่พอแล้ว
และเรานั่นหมายถึงประเทศไทย
ยังติดปัญหาเรื่องของระบบการประสานงาน
คู่สายที่ไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่ที่ไม่เพียงพอ
ทำให้มีเคสที่ต้องรออยู่ที่บ้านนาน สี่ถึงห้า วันจนสัปดาห์
จนถึงสัปดาห์นะคือรอนานเป็นสัปดาห์มากขึ้นเรื่อยนะครับ

จะเห็นคนล้มตายคาบ้านอีกจำนวนมาก

อย่าให้ถึงขั้นระบบสาธารณสุขล่มสลายเลย
ที่จะตายแม้แต่คนป่วยโรคอื่น
ถ้าเข้าถึงช่องทางการติดต่อสายด่วนฉุกเฉินไม่ได้
หรือว่าล่าช้าก็จะตายไปด้วย

ถ้าไม่แก้ไขปัญหานี้คนเท่าคนแก่คนสุ่มเสี่ยง
จะกลายเป็นคนที่ตายคาบ้านเป็นหาฝน
แล้วคิดดูว่ามีประชาชนคนที่ติดตามในโพสต์
เข้าไปแสดงความคิดเห็นอีกจำนวนมาก
กลัวว่ามันจะมีเคสแบบนี้อีกนะฮะ
เอาจริงนะเรื่องของการประสานเป็นสิ่งสำคัญค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องดูหลังจากนี้ด้วยหนึ่งหกหกแปดจะยังไงกันต่อ
เพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็เห็นแหละมีการเผยแพร่ภาพห้องทำงาน
เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เลยสักตัวหนึ่งจดมือทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าทางหนึ่งหกหกแปดเอง
หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งสามสามศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์คู่สายอะไรต่างๆเนี่ยจะเพิ่มคู่สายให้มากขึ้น
จะต้องเพิ่มบุคลากรในการไปรับสายให้มากขึ้น
ไงคือคนที่ต้องมารับสายเนี่ยคือจะต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์
จะให้ข้อมูลได้ต้องเป็นหมอเป็นพยาบาล
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือเวลาโทรมาที่เบอร์นี้
เขาจะไดเวิร์ดก็คือโอนสายไปที่เบอร์ส่วนตัว
บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นอาสาสมัครให้ช่วยรับสายเลยนะคะ
แต่ตอนนี้บุคลากรก็ทำงานล้นมือเลยนะฮะ